ส่วนเหตุการณ์นี้ก็มีคนจะฆ่าตัวตายเหมือนกัน
แต่เราอยากจะนำเสนอในมุมของคนที่เข้าไปช่วย
คือผู้ชายคนนี้เขากระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ว่ามีคนเห็นไม่ว่าจะเป็นคนที่เรือหรือว่าคนที่อยู่บนสะพาน
แล้วทุกชีวิตที่เห็นคนนี้ว่ากระโดดลงไปแล้วก็พยายามจะฆ่าตัวตายเนี่ย
เขาพุ่งเข้าไปช่วยอะแล้วทุกคนที่เขาช่วยได้
เขาช่วยกันคนละไม้คนละมือคือเหมือนแบบเขาไม่คุยกันเลยนะ
คือทุกคนต่างฝ่ายต่างช่วยในสิ่งที่ตัวเองทำได้
เขาก็เลยถ่ายคลิปนี้แล้วก็มาโพสต์ในโลกโซเชียลนะคะ
คือพยายามจะบอกว่าคือทุกชีวิตมีความหมายทุกชีวิตมีค่าเนอะ
แล้วก็คนไทยเวลาเราเจอเหตุการณ์วิกฤตอะไรที่แบบเดือดร้อนอย่างนี้
คือเราช่วยกันไปดูคลิปกันค่ะ
คลิปนี้ค่ะก็โพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์นะคะ
แล้วมีข้อความบอกว่าระหว่างที่อยู่บนเรือ
ใกล้ถึงท่าเรือที่กำลังจะขึ้น
คนบนเรือตะโกนว่ามีคนอยู่กลางแม่น้ำ
มองไปบนสะพานคนก็ยืนอยู่บนสะพานเต็มเลยแล้ว
มองลงมาที่แม่น้ำคนขับเรือด่วนที่นั่งมารีบหันหัวเรือนะคะ
แล้วก็ไปที่กลางแม่น้ำคนในเรือก็ช่วยกันหยิบชูชีพ
เด็กท้ายเรือก็ช่วยหยิบเชือกมา
กลางแม่น้ำมีเรือหางยาวที่กำลังช่วยเหลือผู้ชายคนนี้อยู่
เขากำลังจะจมน้ำเพราะเรือเข้าไปใกล้
ก็เห็นว่าคนขับเรือหางยาวกำลังยกอยู่อะค่ะ
ยกตัวคนที่จมน้ำตัวพ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วนะ
แต่คนขับเรือหางยาวคือแทบไม่มีแรงยกตัวขึ้นมาบนเรือของเขา
เพราะว่าผู้ชายที่จมน้ำตัวใหญ่
คนที่อยู่บนเรือหางยาวที่ดึงตัวขึ้นมาคือตัวเล็กกว่า

และที่น่าประทับใจก็คือคนในเรือทุกคนช่วยกันค่ะ
ผู้โดยสารที่เป็นผู้ชายก็มาช่วยยกผู้ชายคนนี้ขึ้นมาบนเรือด่วน
มีลุงคนนึงคอยสั่งการอยู่ตลอดว่าเปิดพื้นที่นะอย่ามุงนะ
ผู้หญิงเสื้อสีฟ้ามากลางเรือเลยรีบช่วยปั๊มหัวใจ
น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล
แล้วก็มีผู้หญิงอีกสองคนมาจับที่ขามาพยุงที่หัวของผู้ชายคนนี้
ก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเหมือนกัน
ในเหตุการณ์นี้นะคะคนที่เขาถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์คลิปนะ
เขาบอกว่าไม่มีใครพูดอะไรกันเลยนะ
ทุกคนต่างพยายามช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้
แล้วก็ระหว่างที่เรือวกกลับไปที่ท่า
ซึ่งเป็นท่าที่ใกล้ที่สุดของโรงพยาบาล
ก็มีเสียงคนพูดว่าช่วยกันโทรตามหน่วยฉุกเฉินของโรงพยาบาลหน่อย
และทุกคนที่อยู่บนเรือที่มีโทรศัพท์

แต่ว่ามีผู้หญิงคนนึงแล้วก็เพื่อนที่อยู่ใกล้
โทรเบอร์ตรงไปเลยไปที่โรงพยาบาล
พอไปถึงท่ายามที่ท่าก็โทรให้อีกไม่กี่นาทีมีคนมารับตัวผู้ชายคนนี้ไปแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้ได้
หรือเปล่า แต่ระหว่างที่ปฐมพยาบาลอยู่บนเรือค่ะเหมือนผู้ชายคนนี้ลืมตาขึ้นมาได้นิดนึง

แต่ยังไม่ตอบสนองไปมากกว่านี้
คนโพสต์เขาก็ทิ้งท้ายว่าที่โพสต์คลิปนี้
พยายามที่จะเล่าเรื่องนี้ถึงเรื่องของความมีน้ำใจ
ความช่วยเหลือของคนทุกคนนะคะ
คนบนเรือคนขับเรือน้องที่อยู่ท้ายเรือ

ทุกคนไม่ลังเลไม่รีรอ
ทุกคนช่วยผู้ชายคนนี้ที่เขาจมน้ำนะคะ

ขอให้รอดปลอดภัยแข็งแรงเร็ว

แต่ก็ถ้าจะเป็นการกระโดดน้ำเพื่อจะคิดสั้นไว้จริงเนี่ย